คุณคุณคุยมาตั้งแต่ แรกแล้ว อะ คุยเรื่องสิอะอะคุณ
คุณฟังอ่านสี่ล้านจะพูดออกรายการเลยไหม

แองจี้เนี่ยไม่ต้องบอกว่าตอนแรกเตรียมเงินไว้สี่ล้านบาท
แล้วก็คุณก็แถลงข่าวไปบอกว่าโอเคละเอาแค่สาม ล้านแล้วจบ ค่ะไม่มีไม่
น่าจะเป็นข่าวเมาส์แล้วเป็นข่าวผิดอย่างแน่นอน เพราะว่า
วันที่แถลงข่าวทางฝั่งนั้นก็ยังไม่ทราบว่าผมจะแถลงเรื่องอะไร
สามีก็ยังไม่ทราบเลยว่าบุ๋มจะพูดสามล้านออกไป
เออ ขนาด คนที่นั่งแถลงข่าวด้วยกันยังไม่รู้เลยอืม
แล้วคนอื่นจะมารู้เรื่องเยอะได้ยังไง เมา อืม เออ
แล้วคนนี้เขาบอกว่าสามล้านบาทหลังจากนี้เขาเจนนี่เขาจ่ายแล้ว
ก็ยังไม่จบอีก ยังค่ะ ยัง
เพราะว่ามันไม่ใช่มาแค่สามล้าน มันต้อง ตกลงกันเรื่องที่ อืม
หนึ่งคือเขาเขามากันพร้อมกับข้อแม้แปดข้อในช่วงแรกครั้งแรกนะ
คือสิ่งที่เขาบอกสื่อไม่หมดเนี่ย เขามาพร้อมกับข้อแม้อีกแปดข้อค่ะ อืม
ซึ่ง บุ๋มพูดมากกว่านี้ไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันเลยทำให้มันจบยังอืม อืม
มันยังจบไม่ลง อ่า เอาอย่างนี้
ดังนั้นไม่ใช่ว่าอย่าคิดว่าคือสามล้านฟาดหัวแล้วควรจะเดินกลับ
ไม่ใช่มันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นที่สร้างยิมนี้มาเป็นปีนะมดดำ

เพราะอย่างนั้น เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้พาเลทบันเทิงตามต่อแล้วกันนะฮะ เข้าใจ ที่สร้างมัน มากับมือ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พาเลสบันเทิงโทรหาพี่บุ๋มเรื่องนี้ต่อ
แต่คุณคุณบุ๋ม คุณ คุณ นะไม่เป็นไร เอาแค่เคลียร์ว่าสี่ล้านคือข่าวมั่วพี่โทรมาบอกแค่ นี้โอ เคแต่เอา
คุณบุ๋มยืนยันว่าสามล้านก็ยังไม่จบถูกไหมฮะ
ยังค่ะยังค่ะยังเป็นเรื่องของรายละเอียดและการตกลงเจรจาค่ะ
ดังนั้นเอ่อถ้าอยากรู้อะไรโทรถามได้แต่รายละเอียดบอกมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเป็นทางฝั่งนู้นขอไว้ค่ะ โอเค โอเค

เคลียร์ นะ ขอบคุณคุณบุ๋มฮะขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณค่ะครับ ครับ